แม่พรุ่งนี้ได้เจอหน้ากันแล้วนะ

จะกลับมาถึงที่ประเทศไทยวันพรุ่งนี้
แล้วรู้ไหมคนนี้เนี่ยนะ
พ่อแม่จ่ายตังค์ให้เลยควักกระเป๋า สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท

แม้ว่าสัญญาลูกจะเหลืออีกปีนึงต้องทำงานอยู่ที่นั่นน่ะ

อายุสามสิบสองปีที่เป็นแรงงานไทย

ซึ่งดูสิพ่อแม่นะ
ที่ศรีสะเกดทำอะไรล่ะ
ทำพิธีจุดทูบกราบไหว้ขอพรท้าเวสุวรรณที่บ้านแหละ
ตำบลโพนยางอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษขอเถอะ
ขอให้ลูกชายฉันน่ะเดินทางกลับบ้านมาอย่างปลอดภัยเถอะ
แม่เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าลูกส่งรูปส่งคลิปการสู้รบมาให้ดูตั้งแต่โน่น
วันแรกที่เกิดเหตุเลยเห็นแล้วใจไม่ดีอะ
กลัวว่าลูกจะเป็นอะไรแต่อย่างน้อยก็ยังโชคดีนะเนี่ย

ก็บอกลูกบอกว่าหลบดีนะลูกอย่าออกไปไหนนะลูก

แต่พ่อกับแม่บอกว่าไม่เอาอะอยากให้กลับมาบ้านแล้วอะ
โอนตังค่าตัวไปให้ลูกเลย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
แล้วเดี๋ยวลูกจะมาถึงวันนี้ที่เท่าไหร่สิบห้าใช่ไหม
จะมาถึงวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม สิบหก ตุลาค่ะ
สถานการณ์มันรุนแรงแฮงปีนี้ปีสุดท้ายสิกลับแล้ว
เออปีสุดท้ายแล้วนี่สิกลับแล้ว ได้จักปีแล้วคะ

โอนไปให้เขาอะสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
นี่ไงเห็นไหมล่ะเพราะอยากให้ลูกกลับมา
แม่พูดแบบไม่เสียดายเลยไปเลยรีบกลับมาลูก
เอ้าก็ถ้าเกิดว่า สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วแลกกับชีวิตลูก
ลูกได้กลับมาอยู่ที่นี่มากอดกันมันก็ดีกว่าไง
คือแม่ก็ไม่ได้มีตังค์อะไรเยอะแยะมากมายหรอกคุณผู้ชม

ฝั่งลูกชายคุณธนาชัยบอกว่าเดี๋ยวน่าจะมาถึงที่สุวรรณภูมิ
ตอนสักประมาณห้าโมงเย็นแล้วตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุนะโห
คิดดูสิ ไม่เอาละไม่อยู่จนครบหรอกถึงแม้ว่าจะครบกำหนดปีนี้ก็ตาม
พี่เบิร์ตนอนไม่หลับเลยนะ นึกถึงสภาพแผ่นดินสะเทือนไหม
คือพอนอนแล้วก็ได้ยินเสียงสะเทือนจากเหตุระเบิดจากการยิงกันเนี่ยมัน
มันสะเทือนอยู่ตลอดเวลาขอกลับบ้านเราดีกว่า
แต่ก็ยังมีเพื่อนคนไทยในแคมป์เดียวกันนะที่เขาอยากกลับแต่เขาก็ไม่มีโอกาสได้กลับ
แล้วตอนนี้ทุกคนไม่มีไม่มีใครมีกระจิตกระใจจะออกไปทำงานหรอกค่ะ
แต่ต้องไปนายจ้างบังคับไงนายจ้างบอกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ทำงาน
ยูก็ไม่มีตั๋วไม่มีตังค์ซื้อค่าตั๋วนะไม่มีตังค่าตั๋วซื้อกลับไทยนะ
ก็เลยจำเป็นต้องออกไปเพราะอย่างกรณีนี้เนี่ย
คือคุณธนาชัยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ารอรัฐบาลไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
ไม่รู้ว่าเดือนไหนเหมือนกันก็เลยต้องออกไปทำงานให้ได้ตังค์มา
ซื้อตัวเดินทางกลับเองแล้วทุกคนอยากกลับใจจะขาดแล้ว
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่พรุ่งนี้จะเดินทางกลับถึงไทย
ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ